มอรรถรสความฮากับตลกซุปเปอร์สตาร์พี่หม่ำโจ๊กมกค่ะ
จังหวัดเยอะโสธรค่ะเตรียมตัวเป็นประธานจัดพิธีบุญบ้างไฟ
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คือมันห่างหายไปเกือบ สาม ปีนะคะ สุดยอด
เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอะคุยกับกกหูพี่หม่ำเหรอ?
คืออย่างนี้วีดีโอคอลหาพี่หม่ำค่ะแล้วแกไม่ค่อยได้ยิน
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมนะคะเมื่อวานหกโมงเย็นเขารบทรงชาติเสร็จปุ๊บ
โทรหาพี่หม่ำปั๊บเล่นเปตองอยู่กับเพื่อน
คุณผู้ชมเห็นด้านหลังไหมคะคือแบบว่ากลับบ้านทั้งทีอะนะคะ
กำลังเฮฮาอยู่นะคะก็ถามถ่ายกันเรื่องนี้เลยคุณผู้ชม
เรื่องที่พี่หม่ำเขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ

เพราะว่าล่าสุดเขารับบทเป็นนายห้างนี่
นายห้างหม่ำแห่งค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนั่นเองนะคะ

หม่ำเปิดใจกับเรานะคะว่ายังเขินกับตำแหน่งในห้างอยู่
เวลาคนเรียกว่าในห้างในห้างอุ๊ยฉันเป็นตลกโล ใช่ ในห้าง

ยิ่งเวลาเดินเข้าห้องทำงานทำไมห้องมันใหญ่จังเลยนะคะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรื่องการทำงานพี่หม่ำแกตั้งใจมากค่ะ
ลุยปั้นศิลปินนะคะล่าสุดมีสามสิบกว่าคนค่ะ
เลือกเพลงเองคุมร้องเองโปรโมทเองเสร็จสับค่ะ
แต่ยืนยันว่าต่อให้ตำแหน่งยิ่งใหญ่ขนาดไหน
นายห้างหม่ำก็ยังนีบอีแตะคือเดิม
ใส่ขาสั้นแบบนี้ค่ะไปทำงานค่ะ
ส่วนอนาคตนะคะจะชวนศรีภรรยาพี่มดมาจับไมค์
ร้องเพลงคู่กับพี่หม่ำเลยหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นเขาแบบว่าชอบร้องเพลง
เราไปฟังเสียงในห้างป้ายแดงเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐโลดจ้า

ตัวตัวพี่จะร้องเพลงเองเหรอ คง ค่ะ

พี่มดแฟนพี่หม่ำพอจะเป็นนักร้องได้ไหมคะ
โอ้คงไม่หรอกครับเอาไว้ด่าผมอย่างเดียวดีกว่า
ในห้างใส่รองเท้าแตะเข้าไปตึกได้ไหมคะ

เวลาไปอัดในห้องอัดก็ใส่รองเท้าแตะนี่แหละ
นั่นค่ะคุณผู้ชมด้านหลังนั่นคือเตรียมเรียกเพื่อนแล้วนะคะ
เมื่อไหร่เพื่อนจะมาเล่นเปตองสักทีนะคะ
คิดว่าที่บอกว่าหูอื้อคือซ้อมจุดบ้างไฟ

เพื่อนไปร่วมงานได้นะคะที่จังหวัดเยอะโสธรค่ะ

คือมันไม่ได้จัดมาเกือบสามปีแล้วอะ
พี่หม่ำเนี่ยเขาบอกว่าไปเป็นประธานเฉยไม่กล้า
ไม่กล้าจุดบ้างไฟหรอกเพราะว่ากลัวเสียง
แต่ระหว่างเมียกับไฟอะไรหลอนกว่ากันคุณผู้ชม

วันครับ สิบสี่ กับ สิบห้า สิบสี่ วันแห่ครับ

ไฟไม่กลัวหรอกมันพอมอดได้ครับ
คือยังไงอะพี่แจ๊ค

เวลาไฟลุกแล้วเนี่ยมอดไม่ลงเลยใช่ไหม

ไฟด่าอันแรงกล้าของเมียรอดไม่ได้นะ
ส่วนตัวดิฉันฮาพี่หม่ำในการสัมภาษณ์

แฟนพี่แจ๊คใกล้ขนาดได้เอากกหูกลับบ้านไปได้เลย
ก็ยังยิ้มมุมกล้องให้นะคะ ก็เชิญชวนไปเที่ยวกันได้นะคะ น่ารักมาก

สิบสี่สิบห้านี่เนาะ อะไรนะนายห้าง เออ แม่นายห้าง